คุณผู้ชมไปที่อ่างทองไปดูเรื่องราวของต้นโพออาถรรพ์กันหน่อย
มันขึ้นอยู่กลางถนนไม่มีคนไปกล้าตัด
มีคนเคยไปตัดต้องมีอันเป็นไป
มีข้อมูลใหม่ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้มันเคยเป็นจุดฝังศพเด็กทารก
แล้วมีชาวบ้านเคยเห็นงูใหญ่ขนาดเท่ากับต้นตาน
ตัวสีดำเลื้อยออกมาจากต้นโพนี้
เขาว่าน่าจะเป็นงูเจ้าที่นะที่สถิตอยู่ในต้นโพเนี่ยนะฮะ
ชาวบ้านก็เลยไปขอโชคขอลาบกันคุณผู้ชม
เป็นต้นโพออาถรรพ์วัดกลางถนนพุทธสถานวัดแจ้งนะฮะ

อยู่ที่ตำบลชายภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
ผู้สื่อข่าวก็ลงไปเมื่อวานไปพบกับนางสาวชวีอยู่เบิก
อายุหกสิบสองแล้วนะครับนะเป็นชาวบ้านเขาเคยเห็น เขาบอกว่าเคยเห็นเจ้าแม่เกร็ดแก้วกับตาตัวเองเลย
สมัยตัวเองเป็นเด็กอายุเพียงสิบสามปี
คุณป้าชวีบอกว่าตอนนั้นจะออกไปตัดใบตองแล้วก็เห็นงูใหญ่มาก
ใหญ่เท่ากับขนาดต้นตานคุณคิดสภาพดูดิต้นตานมันขนาดไหนอะเออ
งูตัวนี้นะเลื้อยออกมาจากต้นโพหางเนี่ยอยู่ที่ต้นโพหัวเนี่ยไปอยู่ในครอง
ส่วนตัวเธอคิดว่าโอ้โหต้องเป็นเจ้าแม่เกร็ดแก้วที่อยู่ในต้นโพแน่
ค่ะเป็นงูเจ้าที่แน่แน่นะฮะซึ่งบริเวณต้นโพนี้ชาวบ้านเคยพบเห็นงูเป็นประจำ
และเข้าใจว่างูเหล่านี้คือบริวารของเจ้าแม่เกร็ดแก้วที่อยู่ในต้นโพในโพรง
ใต้ต้นโพมันจะมีโพรงอยู่นะครับไม่แค่นั้นนะ
คุณป้าบอกว่า เยอะมาก โหเดี๋ยวก่อน กราฟิกเรางูดุร้ายไปไหม
คุณป้าบอกว่าในอดีตเนี่ยตรงนี้มันคือสุสานเอาไว้ฝังศพเด็กที่ตาย
แล้วก็ฝังเอาไว้จึงมีเรื่องราวหลอนเกิดขึ้นกับเรื่องของวิญญาณเด็ก
แล้วมักจะปรากฏให้คนเห็นบ่อยครั้งมากนะครับ
แต่คนที่อื่นค่ะคนไม่เคยมาเขาเห็นแต่เด็กเด็กวิ่งเล่นกันเต็ม
แล้วเขาก็ถามว่าเด็กตรงนี้ทำไมเยอะจังเลย
เราก็บอกว่ามีเยอะแต่เราไม่ได้บอกเขาว่าตรงนี้เป็นที่ฝังเด็กทั้งนั้น
จุดที่เป็นที่ตั้งต้นโพตรงนี้นะฮะคือเป็นพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าอยู่สูงกว่าบริเวณอื่นก็เป็นสาเหตุทำให้ชาวบ้านนั้นเอาศพเนี่ยไปฝังเอาไว้รอบต้นโพนับร้อยร้อยศพ
ตามที่คุณป้าชวีบอกพอมีคนต่างถิ่นมาหลายคนก็ทักว่าเอ๊ะทำไมมีเด็กแถวนี้เยอะจัง
คนอื่นมาเห็นเด็กอยู่เยอะคือไม่รู้ว่าคือวิญญาณเด็กนะ

แต่คนต่างถิ่นที่มากลับจะเห็นเด็กก็วิ่งรอบ

เพราะเกรงว่าจะหวาดกลัวกันแล้วก็ไม่กล้ามาไหว้พระกันนะครับ

มีชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์ผ่านต้นโพตรงนี้ตอนสักประมาณตีสี่ได้อะฮะเจออะไรรู้ไหมผีห้อยหัว ห้อยลงมาจากต้นโพต้นนี้แลบลิ้นใส่ด้วยอะ โอ้โหแทบแทบบ้าเลยอะคนขับตกใจจนรถล้มบาดเจ็บชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าโอ้โหตรงนี้มันแรงมากนะมีทั้งว้าย เฮ้ย จริงเหรอ โอ้โ ห ค่ะ
ผีมีทั้งงูมีทั้งวิญญาณมากมายเหลือเกินนะฮะเนี่ยต้นโพต้นนี้สมัยก่อนนะตรงเนี้ยนะ
มีต้นโพสูงขึ้นตะงานตรงนี้อยู่มานับร้อยปี
เป็นที่ร่ำลือกันว่าผีก็ดุมีเจ้าที่อยู่
มีงูอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะเยอะแยะมากมาย
ต่อมามีการตัดถนนผ่านต้องตัดต้นโพมีคนไปตัดแต่คนตัดตัดไม่ไหว
เสียชีวิตไปซะก่อนหมายถึงว่ามีอาถรรพ์มันเกิดขึ้นนะฮะ
ทำให้สุดท้ายไม่มีใครกล้าตัดแล้วก็มีความกลัวว่าถ้าเกิดว่าตัดแล้วต้องมีอันเป็นไปดูดิ
นี่ไงคือข่าวที่เราเคยเล่าไปก่อนอันนี้จำได้ไหมว่าที่เขาจะทำถนนตัด
แต่สุดท้ายเจ้าแรกไปตัดก็ตายเจ้าที่สองไปตัดก็ตาย
สุดท้ายไม่มีใครกล้าตัดก็เลยต้องตัดถนนออกแยกเป็นสองฝั่งแบบ
ต้นโพนี้กลายเป็นเกราะอยู่กลางถนนแบบนี้เรียกว่าพุทธสถานวัดแจ้ง
ปัจจุบันชาวบ้านก็เลยแห่ไปขอโชคขอลาบกันเยอะอยู่ที่อ่างทอง
ก็เลยไม่มีใครกล้าตัดเพราะกลัวอาถรรพ์ว่าจะมีอันเป็นไป
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะไปขอโชคลาภกันได้

ได้ขอให้โดนงวด เอออีกกี่วันเนี่ย อีกสิบกว่าวัน ผีห้อยหัว

งวดนี้เดี๋ยวผมจะไปเป็นพิธีกรเพราะว่าคุณสุดสกุลเขาติดภารกิจ

ไปลุ้นนะไปลุ้นเอาเศรษฐีช่วงปีใหม่นะ